ปิดท้ายกันวันนี้นะคะเรามีของดีมาแจกไหนก็นักร้องกันมาแล้วนะคะ
ดิฉันแจกเลยบัตรของแม่มาลัย มารายแครี่นี่แหละค่ะ มาแจก สี่ ใบรางวัลละ สอง ใบนั่นเองนะคะ แม่มาลัย
ซึ่งคอนเสิร์ตจะมีในวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะที่ใบเทคบางนา
กติกาง่ายนะคะโทรมาที่
โทรมาเนี่ยตอบคำถามด้วยนะคะ จะถามว่ามารายแครีมาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยครั้งนี้เนี่ยเป็นที่เท่าไหร่แล้วค่ะ
เจอกันได้นะจ๊ะ เก้า พฤศจิกายนนี้ใครที่เป็นขวัญใจเป็นสาวกของแม่มารายแครี่ห้ามพลาด
โทรมาย้ำกันอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า
ต่อ สองสี่ศูนย์สาม ค่ะ มารายแครีมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ตอบได้ก็ไปร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ ไม่ยากไม่ยากโทรมาร่วมรุ้นสนุกกันนะคะ
บัตรคอนเสิร์ตอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ไปดูไปสนุกกันนะคะวันนี้